คุณผู้ชมคะมีอีกแล้วอะค่ะกรณีที่สายเคเบิลมันห้อยต่ำลงมา
คนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านแล้วก็ไปพาดคอไปดึงคอจนเขาเป็นแผลเนี่ย
มีอีกแล้วนะคะเล่าคล้ายแบบนี้อยู่หลายครั้งคุณผู้ชม
ครั้งนี้ที่พื้นที่นนทบุรีค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะ
เขาไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ถูกสายเคเบิ้ลมันห้อยลงมาต่ำอะค่ะ
เกี่ยวคอจนรถล้มแล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์ที่ขี่สวนกันมา
เกี่ยวเหมือนกันบาดเจ็บไปด้วยแต่พอไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกว่าไงรู้ไหม

ก็ไปหาเจ้าของสายเคเบิ้ลเองสิว่าเจ้าของสายเคเบิ้ลที่มันห้อยลงมาเนี่ยเป็นใครยังไงแล้วค่อยมาแจ้งความ
อ้าวอย่างนี้ค่ะแต่ไปดูแผลกันก่อน
นี่คือแผลที่คอของผู้ชายอายุสามสิบสองปีแล้วก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ
เขาประสบเหตุคล้ายกันก็คือสายเคเบิ้ลมันห้อยต่ำลงมาแล้วก็เกี่ยวคอ
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
เขามีการโพสต์ผ่านเพจข่าวคนนนค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณใกล้กับสพบังใหญ่
หมู่บ้านบางใหญ่ซิตี้นนทบุรี ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา

ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มีวินมอเตอร์ไซค์ขี่สวนมา
ก็ล้มลงเนี่ยค่ะตัวเองก็หันไปมองคิดในใจคงไม่เป็นอะไร

ไม่กี่วินาทีหันกลับมาอ้าวตัวเองก็โดนเกี่ยวเหมือนกัน

เพราะสายเคเบิ้ลที่ห้อยต่ำลงมาเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผู้บาดเจ็บนะคะ
นายเกษมบวรกิรติโรธอายุสามสิบสองปี

เจ้าตัวบอกว่าวันเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนน

พบว่ามีเส้นคล้ายกับลวดมาเกี่ยวที่คอ
ตัวเองเนี่ยกระเด็นตกลงมาจากรถจักรยานยนต์เลยนะคะ
แล้วก็มีนายสุรัตน์เหลืองอ่อนอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นคนขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างค่ะ
ขี่จักรยานยนต์สวนมาก็ถูกสายเดียวกันนี่แหละ
บาดคอล้มบาดเจ็บในลักษณะเดียวกันเลย

แล้วมีพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยสวนทางมา อืม จากนั้น
นั้นพี่เขาได้ล้มลงผมเลยได้หันไปมอง

ผมก็เลยกลับมามองในช่องทางตรงในในช่องทางของตัวเองนะครับ
จากนั้นก็มีสายไฟเข้ามาตรงหน้าแล้ว
เป็นแบบสุดท้ายที่ผมจำได้ว่าว่ามันเป็นแบบนี้ครับ
จากนั้นผมก็ได้รถรถผมก็ได้เกิดอุบัติเหตุครับ
รถคว่ำ ครับ อืมแล้วแล้วจากนั้นเป็นไง ถลายลงไป แล้วเราเราตรวจสอบแล้วรู้ว่าเป็นสายเคเบิลใช่ไหม เออ
เบื้องต้นผมเห็นเป็นสายหุ้มด้วยสีดำ
นายเกษมก็บอกว่าหลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สภ.บางใหญ่
ตำรวจที่รับแจ้งกลับบอกว่าให้ไปหาหลักฐานกันเอาเอง
แล้วก็ผ่านไปหลายวันนะคะก็ไม่ได้รับการติดต่อจากหน่วยงานไหนเลย
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในเพจข่าวคนนน
เพื่อที่จะสอบถามความเห็นว่าหลังจากนี้ผมสองคนต้องทำยังไงต่อดีครับ

เขาก็บอกว่ามันให้เราออกไปตามเอง
แล้วท่านร้อยเวรเขาก็บอกชี้แจงเกี่ยวกับว่าเหตุผลในการว่าทำไม
เราต้องไปตามหาเจ้าของเอง

คดีแพ่งมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของเขา
เขาสามารถติดต่อประสานงานให้ได้
แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องมาตามครับเขาพูดประมาณนี้
อยากจะรู้จังเลยเนี่ยใครเป็นคนรับแจ้งความวันนั้นเนี่ย

พันธุ์ตำรวจเอกสุรพฤษรอดบำรุงนะครับ
ตอนนี้พอทราบเรื่องที่เขาแชร์กันในสังคมออนไลน์
ก็เลยเรียกผู้เสียหายทั้งสองคนมาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ติดต่อประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ของบริษัททีโอที
เพื่อให้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบสายเคเบิ้ลว่าเป็นของใคร
ซึ่งหลังจากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นของบริษัททรูนะครับ
ก็เลยประสานไปยังบริษัททรูให้ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบมาแก้ไขด้วยนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่บริษัททรูเดินทางมาตรวจสอบ
หลักฐานก็ยอมรับว่าเป็นสายเคเบิ้ลของบริษัทจริง
เรื่องต้นได้นำข้อเรียกร้องของผู้เสียหายทั้งสองคนไปรายงานให้ผู้บริหารทราบแล้ว
แล้วก็นัดให้ผู้เสียหายทั้งสองคนมาตกลงค่าใช้จ่ายและชดเชยกันในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้
ซึ่งจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเขาก็ต้องเจรจากัน
คือความจริงถ้าตำรวจทำก็ไม่ได้ยากเลย
เพราะว่าตำรวจเขาก็มีอำนาจอยู่ในมือที่จะขอหลักฐานเรียกขอข้อมูลขอการตรวจสอบต่าง
พอบอกให้ไปหาหลักฐานเอาเองเรางงเหมือนกันนะ
เราเป็นผู้เสียหายจะไปหาหลักฐานที่ไหน
คือเราเป็นผู้เสียหายก็จริงแต่ว่าเราเดินเข้าไปแล้วพี่ครับช่วยไปนู่นนี่นั่นให้ผมหน่อย
บางทีหน่วยงานพวกนี้เขาไม่ทำให้เราไง
แต่ถ้าตำรวจบอกไปเนี่ยเขาก็ทำให้อันไหนท่านภูมิกับทำแป๊บเดียว
ท่านอย่าลืมไปดูหน่อยนะฮะร้อยเวรวันนั้นรับเรื่องเนี่ยใครก็ไม่รู้เนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกเอาไว้เนี่ยว่าบอกให้ไปหาเอาเองในหลักฐานเนี่ย